เมื่อคืนดุดันมากดูดูดูเดือดมากค่ะ

มีใครแอร์เสียไหมคะ
ก็ชื่นชมกับว่า skill ในการแสดงของมีนในในฉากนั้นมาก
เพราะว่าแบบเราก็เราก็แอบแบบคือพอคนอินเนี่ยแล้วคอมเมนต์มันก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยแบบโอ้เออเดี๋ยวลงสักนิดนึงว่าแบบการแสด
งอะไรเงี้ย อันนี้แรงสุดตั้งแต่เล่นละครมาเลยป่ะคะ
แรงที่สุดแล้วค่ะใช่คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เห็นเลย

ส่วนใหญ่จะ take เดียว เพราะว่าผู้กำกับก็จะพยายาม save
เพราะว่าฉากอะไรที่มันล่อแหลมหรือว่าเอ่อคือต้องให้เกียรติเราอย่างเงี้ย
เขาก็จะขอเทคเดียวนะมินอะไรอย่างนี้คือเดินมาบอกก่อนค่ะใช่
อันนี้ต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนกับกับฉากนี้
เออฉาก คือมันมีฉากเนี้ยค่อนข้างค่อนข้างเยอะของแต่ละตอนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็เราก็จะต้องมีสมาธิ มากๆ
คือสำหรับมินก็คือยากกว่าดราม่ายากกว่า comedy ยากกว่าทุกอย่างเลย
เพราะว่ามัน มันเขินอะเออมันเขินอะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็เร่งถ่ายด้วยสมาธิก็จะหลุดง่าย
ว่าแบบคือคือเราก็ช่วงนี้เราเร่งอัดให้มันถ่ายจบ
ว่าเดี๋ยวจะมีคิวไปต่างประเทศอีกสิ้นเดือนนี้ค่ะ

คาดหวังเริ่มขนาดนี้แล้วแสดงว่ากลางเรื่องแล้วแบบ
ใช่ก็จะมีอีกเยอะเลยค่ะ
แต่ว่ามันจะมีความกลมของตัวละคร
ซึ่งขณะเราเล่นเองเราก็ยังหลงรักตัวละครตัวนี้เลยคือ
คือมันเป็นเรื่องจริงของคนนะคะคือเอา
เอาเอาเอาทั้งสองด้านของมนุษย์มาพูดกัน
ทั้งด้านแบบดีแล้วก็ด้านที่เราทุกคนอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้
เราก็ต้องทำการบ้านเพราะว่าในในบทเราก็รู้กันดีอยู่แล้ว

ก็คือพูดเร็วพูดพูดแบบ

กับพี่ตั๊กด้วยเนาะแบบว่าฉากนั้นค่อนข้างแบบยาว
ฉากนั้นก็ยาวแล้วเราก็ถ่ายกันนาน
ที่เราพยายามจะปั้นกันให้คุณผู้ชมได้ติดตามว่า
นี่มันเป็นนี่คือการแนะนำตัวหนึ่ง

นี่ใครแนะนำ นี่คือแนะนำ

แบบว่าทางลบบ้างหรือเปล่า เอ่อ

เพราะว่าในทางลบไม่น่าจะมีเยอะ

ว่ามันไม่ได้ เลวซะทีเดียว สาม ตำบล

เดี๋ยวก็จะมีทั้งตอนที่คนชอบและไม่ชอบ

คือ โหคือในเรื่องที่แบบว่า

ตอนอ่านบทคือแบบโอ้คือแบบเขาก็แซวกันในกองค่ะเออ
คนก็อยากจะแบบมาเล่นเป็นหนึ่งเพราะว่ามันมันใช้
ใช้จำนวนพระเอกและผู้ชายเยอะมากในเรื่องค่ะ
ไม่ไม่เอ่อไม่แน่ใจว่าจะออกมายังไง
แต่มินคิดว่าคนดูน่าจะ ค่อยๆ

เขาก็บอกว่าเออบทดูโตขึ้น

แรงสุดขนาดไหนเหรอคะเออ
จริงแรงสุดเราตัดออกไปแล้ว
คือเราก็จะดูเรื่องของจริยธรรมด้วยค่ะ
ว่าแบบอะไรที่ดูแล้วมีเด็กดูแล้วแยกแยะได้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมันมีข้อคิดดีๆแทรก
ที่เด็กก็จะพอเข้าใจได้อย่างนี้ค่ะ
คืออะไรที่แบบมันล่อแหลมมากก็คือไม่ได้ออกอากาศหรอกค่ะ
ใช่แต่ว่าก็จะมีก็คือยังแรงอยู่

อย่างฉากเมื่อคืนช่างแอร์ในตำนานเขา
เขาแซวเหมือนกับอยากให้กำลังใจมากกว่า
เพราะเขารู้ว่าช่วงนี้เราทำงานเหนื่อย
เรื่องนี้มันก็ค่อนข้างท้าทายกับมิ้นมาก
แล้วก็แบบ เอ่อ อย่างที่บอกว่ามันเร่งถ่ายค่ะ

เพราะว่าคือตอนนี้เราต้องเทคิวให้ละครหมดเลย
คือไม่ได้รับอีเวนต์ไม่ได้รับอะไรนอกเหนือจากที่เกี่ยวกับงานละค
เพราะเดี๋ยวเราต้องเตรียมไปต่างประเทศแล้ว
ความห่วงให้เรา เห็นบ้างไหมคะ เออ แซวแซวทำนองห่วงอย่างเงี้ยมีไหมฮะ เอ่อ ยังไม่มีนะ
แต่เราบอกเขาไหมคะว่ามันจะแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย

ใช่เพราะว่าในส่วนนี้ก็ก็คือเขาก็ให้เกียรติเราอยู่แล้วในเรื่องของการทำงานค่ะ

เปิดตัวดีก็นอนไม่หลับเลยค่ะคืนแรกเพราะว่าคือเรื่องนี้ถ่ายแล้วก็ตั้งใจมาตลอดปี
คือแบบทั้งทุ่มเททั้งเรียนการแสดงเพิ่มเติม แล้วก็เป็นบทบาทที่เราไม่เคยเล่นด้วย
อืม เออแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคนดูจะเชื่อไหมว่าว่าเราเป็นตัวนี้จริงๆ
คนก็จะติดภาพมินแบบหวานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ ก็
ก็หายเหนื่อยใช้คำนี้ดีกว่าค่ะหายเหนื่อย
ก็วันแรกออกมาเริ่มได้ดีค่ะ ก็ยังมีตอนต่อๆไปให้ได้ติดตามชมอีกแน่นอนค่ะ แล้วที่ถามเราว่า
แฟนคลับจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งค่ะ ก็คือทีมหนึ่งกับทีมสองแยกชัดเจนค่ะ
ก็คือจะเป็น ทีมหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือทีมหนึ่งก็คือจะชอบ
เอาสองออกไปเลยออกเป็นเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชอบหนึ่งมากแม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟาดมากอะไรอย่างเงี้ยตัว
ส่วนตัวสองเนี่ยก็จะมีฝั่งแฟนคลับที่จะเป็นฐานคนเดิมที่ชอบเราในแบบเดิมๆ
ที่ชอบเราแบบหวงอะเออหวงแบบหวงมินอะไม่อยากให้มินเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยขอ
เชียร์สองแล้วกันมันก็จะเหมือนเอาเอาตัวตนของแฟนๆมาเล่นด้วยค่ะ

แสดงก็มีแฟนคลับส่วนหนึ่งห่วงภาพลักษณ์ไม่อยากให้เราแบบหลุด
ใช่ก็มีบางส่วนที่ห่วงค่ะ เขาก็รักเราอะเนาะ
เหมือนแบบเหมือนผู้ใหญ่ที่แบบว่าห่วงลูกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เออเราก็รับฟัง
เพราะว่ามันก็เป็นอีกก้าวที่เราเติบโตค่ะแล้วบทมันก็ไม่ได้แย่อะไร

ใช่ อันนี้ก็เอ่ออันนี้ไม่ไม่ได้เซอร์ไพรส์ค่ะ ก็คือ
ก็คือไปชัดเจนก็คือมีทางแบรนด์เชิญมาไปที่เวนิสค่ะ
ปีนี้ สองพันสิบเก้า ก็จะได้ไปร่วมในนาม
เราก็เป็นตัวแทนของเอเชีย ตัวแทนของคนไทยค่ะเพราะว่า
อีกสองท่านที่ทางแบรนด์เชิญไปก็จะเป็นเอ่อจะมีคนหนึ่งเอลซ่า
เอลซ่าฮอกอะค่ะ ใช่ที่เป็น Victoria's Secret ซึ่งมินปลื้มเขามากค่ะเป็น
แฟนคลับเขาชอบหุ่นเขาอะไรอย่างเงี้ยคอยตามกดไลค์
ทั้งต้องถ่ายละครแล้วก็ต้องฟิตเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าคือ ฟิตเพราะว่า
เราอะภูมิใจในความเป็นไทยมาก คือหมายถึงว่าเรานักแสดงธรรมดา
คนหนึ่งที่ได้มีโอกาสไปอยู่ในพรมแดงของโลกอีกครั้งแล้วก็ได้เจอ
คนที่เราชื่นชอบแล้วนักแสดงนางแบบระดับโลกอะค่ะ
เราก็อยากจะ เอ่อ ทำให้เต็มที่ในฐานะคนไทยที่แบบ
เรามีโอกาสได้ไปยืนตรงนั้นแล้วอะแล้วเราก็ภูมิใจเสมอกับความเป็นไทย
เราก็อยากให้คนอื่นได้เห็นค่ะว่าคนไทยก็เก่งคนไทย
ก็ทำได้ค่ะ ครั้งนี้มีสองลุคค่ะ อย่างครั้งนี้จะฟาดกี่ลุคคะ อืม
ใช่มีสองลุคสองวันเท่านั้นเพราะว่าเราเรามีการคุยในเรื่องของของคิวแล้ว
ค่ะเพราะว่า ตอนนี้คือค่อนข้างสับสนเหมือนกัน
เพราะว่ามีงานต่างประเทศที่ที่อยากจะรับ แล้วก็แบบมีโอกาสเข้ามา
ให้เราได้ตัดสินใจค่ะ แต่ว่าเราก็เราต้องเลือก เพราะว่าเราก็
เมนหลักอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็อันนี้คืออันนี้คือหนักใจมากจริงๆจนต้องปรึกษาผู้ใหญ่เลย
ทั้งผู้จัดการคุณพ่อครอบครัวหรือว่าผู้ใหญ่ที่เรา เอ่
เคารพหลาย ๆ ด้านหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คือคืองานต่างประเทศมันก็น่าสนใจค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยเราก็รักเราก็เราก็สุดท้ายก็ผู้ใหญ่ก็แนะนำค่ะ
ว่าก็ไม่ต้องเลือกมินก็ทำการบ้านหนักกว่าคนอื่นแล้วก็เหนื่อยเป็นสองเท่าค่ะ
แล้วก็อะในเมื่อมันมีโอกาสแล้วเนาะเรานักแสดงไทยคนนึงค่ะ
เราก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ก็คิดซะว่าเหนื่อยเป็นสองเท่าอะ
เออสมัยก่อนเราก็ทำได้เราเรียนไปทำงานไป
สมัยนี้เราก็ทำได้หลายที่แต่อาจจะเหนื่อยเดินทางนิดนึง
ค่ะก็ขอกำลังใจจากแฟนๆ
คนไทยหน่อยนะคะนี่ก็ไปในนามคนไทยเนาะ
ก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ ช่วยกันลุ้นว่าเอ่อ